ไปลงทุนเช่าร้าน เช่าที่เปิดเป็นร้านขายอัญมณี อ่า
เพื่อล่อให้นักธุรกิจค้าอัญมณีเนี่ยหลงกลติดกับ
แล้วก็ทำทีว่าเขาเอาเพชรสิบกรัฐมาให้ดู
อยู่ในร้านก็บอกว่าเดี๋ยวนะเพชรเนี่ยจะดูน้ำดูจริง
ต้องไปส่องกับแสงธรรมชาติ เดินออกมาหน้าร้าน ออกไปข้างนอก
ทำทีเป็นหยิบเพชรส่องแดดสักพักหนึ่งกดรีโมท
ล็อกเจ้าของเพชรเอาไว้ในร้านตัวเอง แล้วขึ้นมอเตอร์ไซค์หนีไปเลยนะคะ ครับ
ล่าสุดเนี่ยตำรวจออกหมายจับแล้วด้วยนะคะรวมถึง
ผู้เสียหายที่เป็นชาวอินเดียที่เอาเพชรมาเสนอขายเนี่ยก็เดินทางเข้าให้ปากคำเพิ่มแล้วนะคะ ผู้เสียหายที่ว่าก็คือนายวิกกี้ไวบัสค่ะ เป็นชาวอินเดีย
วัยเอ่อเป็นชาวอินเดียที่ถูกนายพิพัฒน์พงษ์พัฒน์สุขสวัสดิ์พิพัฒน์วัยห้าสิบเก้าปีอันนี้ชื่อผู้ต้องหานะคะ เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญา ครับ
กรุงเทพใต้แล้วที่ขโมยเพชรเข้าไป ก็มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับ
พนักงานสอบสวนสนบางรักบ่ายสามโมงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
นายวิกกี้บอกว่าเขาประกาศขายเพชรน้ำหนักสิบกรัต
โซเชียลมีเดียอยู่แล้วทีนี้ระหว่างการประกาศขายเนี่ย
นายพิพัฒน์พงพัฒน์คนนี้ติดต่อเข้ามาแล้วก็ทำท่าว่าสนใจเพชรของเขา
บอกว่าอยากจะซื้อและเตรียมเงินเอาไว้ให้สิบล้านบาทเรียบร้อยแล้ว
มีแค่เงื่อนไขเดียวก็คือนายวิกกี้ต้องนำเพชรมาขายที่ร้านที่ตั้งอยู่บนถนนสี่พระยา
นายวิกกี้ก็บอกว่าที่ต้องออกมาชี้แจงเนี่ย
เป็นเพราะว่ามีหลายคนบอกว่านายวิกกี้อะ
กุเรื่องขึ้นมาหรือเปล่าว่าโดนขโมยเพชรเพื่อหวังเอาเงินประกันหรือเปล่า
เขาเลยต้องมาชี้แจงว่าไม่ได้กุเรื่องขึ้นมา
เพชรสิบกรัฐอันนั้นเป็นของเขาเองไม่ใช่ของลูกค้าด้วย
เขาหลอกผมอะหลอกผมไปหาเขาบอกว่าเตรียมเงินเรียบร้อยแล้ว อ๋อคือเราคุยกันทางออนไลน์เหรอครับ โทรศัพท์ ประมาณนั้นนั่นครับ
ที่บอกราคาไปขอบคุณครับครับ นานแล้วครับ นานแล้ว ใช่ใช่ พี่เป็น เจ้าของเลยใช่ไหม อืม ครับ ก็ขึ้นขึ้นเหมือนกันนะ พันตำรวจเอกดวงโชติสุวรรณจรัสผู้กำกับการสอนอบางรักบอกว่า
ตอนนี้สารอาญากรุงเทพใต้อนุมัติหมายจับผู้ต้องหาสองคนแล้ว
คนแรกก็คือนายพิพัฒน์พงพัฒน์สุขสวัสดิ์พิพัฒน์
ส่วนอีกคนเป็นการขอหมายจับตามรูปภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็คือคนที่ทำหน้าที่ขี่รถจักรยานยนต์
พานายพิพัฒนพงพัฒน์คนนี้หลบหนี
ฐานความผิดร่วมกันวิ่งราวทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะ
และขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการดำเนินการ
ติดตามตัวผู้ก่อเหตุทั้งสองคนมาดำเนินคดี
เนี่ยคุณผู้ชมเราทำกราฟิกมาให้ดูเหตุการณ์เห็นไหมคะ อืม
เนี่ยทำทีว่าออกมาส่องเพชรกับแสงแดดเนี่ยนาย
พิพัฒน์พงษ์พัฒน์คนนี้แล้วคือร้านอัญมณีส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นเหมือนประตูกระจกอัตโนมัตินิรภัยเพื่อป้องกัน
เนี่ยค่ะ ส่องส่องไปปุ๊บกดรีโมทล็อกเลยจ้ะ
ล็อกนายวิกกี้ไว้ข้างในส่วนตัวเองเนี่ยวิ่งมาวิ่งไปที่หัวมุมตึกซึ่งมีผู้ร่วมขบวนการอีกคนนึงติดเครื่องมอเตอร์ไซค์รออยู่แล้ว
นายวิกกี้เห็นแบบนั้นตอนแรกก็ตกใจ พอตั้งสติได้ก็ทุบกระจกประตูร้านแตก แล้วก็เรียกวินมอเตอร์ไซค์ตามไปด้วยนะ
แต่มันไม่ทันนะคะเนี่ยคือโชคดีจริงนะก็มีมอเตอร์ไซค์ผ่านมาพอดี

เลยเพราะว่าทุบไม่คิดชีวิตเพชรสิบล้านอะของเขาเองแต่สุดท้ายก็ตามไปไม่ทันนะคะ
ซึ่ง อาคารเลขที่ สี่สองหกทับสองสาม ก็คือร้านที่นายพิพัฒน์พงษ์พัฒน์มาเช่า อ้างเป็นร้านอัญมณีเนี่ย
ก็ปรากฏว่าบริษัทนี้ปิดตัวลงเหมือนกันและไม่สามารถติดต่อเจ้าของบริษัทได้
แต่มีข้อมูลพยานแวดล้อมมาค่ะว่าอาคารนี้เนี่ยมีชาวจีนอายุประมาณ สามสิบ ปี
ทำหน้าที่เป็นในหน้าในการหาปล่อยเช่า
ทีมข่าวก็พยายามติดต่อนายหน้าชาวจีนคนนี้แล้ว
แต่ว่าตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้เดี๋ยวเราจะพยายามเรื่อยๆนะคะ